ว่าแล้วนะคะมาค่ะดิฉันพาคุณสองคนรวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ
มาร่วมทำบุญกับเหล่านักแสดงตลกชื่อดังค่ะ
นำทีมโดยไอ้มัมนี่ไอ้หม่ำจกมกของเรานะคะ

แต่เอาเป็นว่าภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นงานบุญค่ะ
เจ้าพ่อโปรเจกต์งานครั้งนี้ก็คือพี่โจอี้กาน่าค่ะคนนี้เลยค่ะ
ตั้งใจจัดขึ้นเพื่อแบ่งปันรอยยิ้มแห่งความสุข
ให้กับพี่น้องที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการ
กึ่งวิถีหญิงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
พร้อมด้วยเพื่อนพี่น้องร่วมวงการอีกมากมายค่ะ
หลุยเชิญยิ้มแล้วก็พี่ยิ่งยงยอดบัวงามสายบุญอยู่แล้วนะคะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะเหล่านักแสดงตลกแล้วก็ศิลปินลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยพูดแบบนี้ได้เลย
พร้อมใจกันนะคะมาเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะ
แล้วก็ร้องเพลงเพื่อมอบความสุขให้กับคนที่นี่นะคะ
โดยไอ้มัมพี่หม่ำของเราเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
อายดีใจหลายมีความสุขอีหลี
ขอแซวหน่อยนะคะที่ฉันนึกว่ามาเลือกตั้งอบตอบจ.
ใช่ดูแต่งตัวสิเอ้า
ถือมงถือไมค์แล้วมาดได้
หม่ำบอกว่าดีใจมากมีความสุขที่สุดค่ะ
ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้ค่ะ

แล้วนี่เรื่องจริงนะคุณผู้ชมงานจ้างไม่ไป
เธอสังเกตไหมไม่เห็นพี่หม่ำออกงานกลางคืนเลย
ใช่ไม่ไปเลย แต่งานบุญไปทุกงาน

แต่แต่น่าสงสัยไม่ไปตอนกลางคืนเนี่ย

ช่วงนี้ไปไม่ได้เจ็บขาอยู่
ก็สงสัยไง เอาเป็นว่าม่วนซื่นแน่นอนนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่หม่ำบอกว่า

มาแล้ว ติดลบ อยากจนมาก่อน ไม่ใช่แค่ศูนย์นะคุณผู้ชมนะคะ ไอ้มัมนะคะ ก็เลยเข้า ติดลบเลยนะ
ใจความรู้สึกของคนที่มีปัญหาได้เป็นอย่างดี ฟังเสียงแหน่จักหน่อย

มัน มันเข้าใจเข้าใจคนที่ ไม่มีโอกาสอะ

งั้นก็ต้องบอกว่าวันนี้
เขามาเขาก็ดีใจเขาเห็นหน้าเห็นตาเขาดีใจ

เพราะว่ากลัวทับไลน์กลัวทับเสียงกัน

แต่เจอภาษาเหนือกบไปก่อน

ก็เลยหาคีย์กันไม่ถูกเลย
คือขอให้ไอ้หม่ำของเรามีความสุขนะคะ

ห้าเก้าไหมเออลองดูนะเออ ห้าแปดหรือจะเป็นแปดห้าก็ได้
หรือจะเป็นห้าเก้าก็บวกไปอีกหนึ่ง
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเราร้องเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
วันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้อย่างที่บอกไป

และเมื่อวานนี้นะคะหลังจากเจ้าตัวร่วมมอบความสุข
แล้วก็พัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิงแล้วนะคะ

สดใสขึ้นมาทันทีคุณผู้ชมนะคะ

เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่เห็นแล้วประทับจี๊ด
ประทับใจนะคะทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับจริงค่ะ

ก็ได้เจอกับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ

งานนี้หลายคนก็ไปแซวพี่ยิ่งยงนะคะว่า
เออพี่ยิ่งยงลองเอารถเข้าศูนย์

ด้วยความเป็นห่วงพี่ไปเช็ครถหน่อยไหมล่ะ
งานนี้พี่ยงบอกทันทีตบไหล่นักข่าวเราเลย

และเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนยางรถใหม่ทั้งสี่ล้อเรียบร้อยเลย

ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาด้วยนะพี่เปลี่ยนก่อนเลย
ส่วนใครที่บอกว่าเอ๊ะหรือว่ารถคันนี้มันจะไม่ถูกฉลกกับพี่ยิ่งยงหรือเปล่า

เรื่องแบบนี้มันอุบัติเหตุเกิดขึ้นกันได้นะคะ

บ่อยโดยเฉพาะทะเบียนน่ะ

เอาเป็นว่าฟังเสียงก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาเฉลยว่าเลขทะเบียนแกมันเลขอะไร
เออ ใช่ไหม

มาเป็นหลายปีแล้ว สามสี่ ปีแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
จังหวะโอกาสมากกว่าแม่นั่งให้โชคอยู่แล้วนะครับ

ก็ต้องบอกว่าเราอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละไม่ต้องไปไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ
คือทะเบียนรถเนี่ยเราไม่ได้ไปซื้อมา

พี่ว่ามันดีบางทีมีความความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ย

ว่ายังไงพี่แจ๊คได้เลขอะไร
ขอดูอีกรอบนึงได้ไหมคะเลข เลขทะเบียนรถ
เมื่อสักครู่นี้เห็นแวบๆคล้ายกับเลขอายุแต่อันเนี้ยเลขล้อศูนย์แปด
เราแวบๆเห็นแต่ว่าทะเบียนรถอะคล้ายกับว่า ห้าแปดอายุพี่หม่ำ สามเจ็ดอายุอุ๊ย ไม่ได้ ห้าแปด อายุพี่หม่ำ สามเจ็ดห้าแปด เห็นไหมฉันจำได้สามเจ็ดห้าแปดฉัน พี่หม่ำ ขอไข่ยอยักษ์ เออ เธอไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมไม่ต้อง
ห่วงเดี๋ยวพอสรุปใกล้วันลอตเตอรี่ออก ดิฉันจะส่งให้ทุกคนเลย ค่ะ เออแล้วทำออกมาเป็นสถิติเลยนะว่าเลขที่ซ้ำๆกันเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเลขอะไร

ข้างจอแบบนี้เลยปุ้งแบบนี้เลยดีไหม
คล้ายเป็นตัวเลขหุ้นที่เคลื่อนที่ได้อยู่ตลอดเวลา

แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นงานบุญนะคะ

อนุโมทนาสา ธุ สาธุ